ตั้งคำ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าว
สด ใหม่ ให้เยอะ นี่ให้เยอะมากนะทำไมหัวเราะขนาดนี้คะ เออ

มูไนท์เราหายไปไหน เดี๋ยวเรากลับ
มามูไนท์ รายการมูไนท์ยังมีอยู่ยังมีอยู่นะ

สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยได้มีการเปิดเผยสี่ตัวเลขนะครับ
ของการส่งออกข้าวเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง หก กันยานะครับ
ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะอินเดียเองเนี่ย
ส่งออกข้าวนะฮะ รวมได้ เนี่ยเป็น อันดับหนึ่ง เป็นอันดับหนึ่ง ใช่ไหม

มากสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ

ลองลงมาเนี่ยคือไทยนะฮะหกล้านสี่แสนตันนะครับ
เวียดนามสามล้านสองแสนตันปากีสถานสองล้านห้าแสนตันนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้อินเดียด้วยความแต่คุณภาพของข้าวเขาจะได้เท่าไทยเหรอ

ซึ่งสมาคมคาดว่าตลอดปีนี้นะฮะไทยส่งออกได้นะฮะ เก้าจุดสี่ ถึง เก้าจุดห้า ล้านตันนะฮะ
แต่จะแซงอินเดียกลับมาเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันต้องลองติดตามกันต่อไป

ช่วงหนึ่งเขาบอกว่าเวียดนามกำลังบี้เรามาติด

อินเดียเนี่ยด้วยพื้นที่เขากว้างใหญ่
แห้งแรงแต่ว่าเขาอาจจะปลูกข้าวได้เยอะไง
บางทีของไทยอาจจะมีบางอย่างที่โดน
ผมเคยไปฝรั่งเศสกับคุณมดดำอยู่ช่วงหนึ่งนั้นไป

เขาบอกข้าวไทยเนี่ยโอเคนะแต่เขาติดเรื่องไหนรู้ไหม

กุ้ง อ๋อกุ้งมันมีช่วงไง
เขาบอกว่าที่ฝรั่งเศสไม่ให้เอากุ้งเข้า

ไปเจออะไรนะ สารสารเหมือนแบบว่าสารตะกั่วฟอร์มาลีนด้วย

แล้วเราก็เริ่มแบบว่าหลุดจากเทียร์ที่เท่าไหร่นั้น

คือข้าวนี่แหละซึ่งเขาพูดกันมาตลอดว่าเมื่อก่อนประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตข้าวได้เยอะที่สุด
เป็นผลิตข้าวได้ที่แบบว่าคุณภาพสูงที่สุด
ชนะมันนิดนึงอะของเขาหกจุดเก้าของเรา
เขากำลังรอดูอยู่เขาบอกตลอดทั้งปีเดี๋ยวต้องรอสิ้นปีเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง
ถ้าเกิดว่าได้ เก้าจุดห้า ล้านตันก็โอ
ก็พอสูสี แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยเขาก็แบบว่าแต่เป็นห่วงอีกสิ่งหนึ่ง
ว่าราคาข้าวอาจจะตกต่ำใช่ไหมพี่
ชาวนาเขาบอกบางทีที่ประเทศไทยเราเนี่ย
ข้าวอาจจะแพ้เขาเพราะว่าบางทีปลูกไปทั้งนาเนี่ย
ค่าปุ๋ยค่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
มันจะไม่พอจะไม่เหลือกินเลย
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ที่นาเราหลายที่บางคนก็ไม่ได้ทำอาชีพนี้แล้วนะ
บางคนก็ขายที่ไปทุ่งนาก็เหลือน้อยลง
บางทีบางปีแรงมากบางปีฝนเยอะเกินเก็บเกี่ยวไม่ได้อะไรอย่างนี้

ติดตามจากข่าวเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียล
บอกมันยังเหลืออีกสองร่างใช่ไหมแองจี้
หาไม่เจอ แล้วใช้ร่างทรงไหม ที่ยังหาไม่เจอ ต้องใช้ร่างทรงไปหา
แล้วสุดท้ายเจอไหมคะ ปรากฏแล้วพบแล้วร่างไร้วิญญาณหนึ่งร่าง
ในฝีพายเรือนะฮะเรือล่มกลางแม่น้ำป่าศัก
เนี่ยร่างไร้วิญญาณหนึ่งในสองของฝีพายที่ยังหายสาบสูญหลังจาก
อันนี้คนละกรณีนะอันนี้เป็นเรือหางยาวล่ม
กลางแม่น้ำป่าศักดิ์ที่เพชรบูรณ์นะฮะแม่ยืนยันว่าศพลูกชายเนี่ย
ลอยไปจากจุดเกิดเหตุเนี่ยสามกิโลเมตรเนื่องจากช่วงนี้ต้องยอมรับ
ฝนตกหนักพายุเข้ามันเชี่ยวเหมือนกัน
ข่าวความคืบหน้าของเรือยาวสามสิบฝีพาย
ล่มกลางแม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ยขณะที่ฝึกซ้อม
เพื่อเตรียมการแข่งขันพายเรือทวนน้ำในงานประเพณีอุ้มพระดำน้ำ
ทำให้มีผู้ศูนย์สูญหายสองราย
ล่าสุดพบแล้วร่างไร้วิญญาณของหนึ่งในฝีพายนะฮะที่ล่มกลางแม่น้ำป่าศักด
คือปฏิบัติการค้นหาเนี่ยสองผู้สูญหายเนี่ย
ก็ได้แก่นายพิชยาไข่ทองอายุเพิ่งสิบเจ็ดปีเองนะ
อายุไม่ได้เยอะเลยนะฮะแล้วก็นายอัธพลพรมแสงอายุเท่าไหร่รู้ไหม
อายุเท่าไหร่คะ ก็ยังน้อยมาก ยี่สิบสาม ก็ยังน้อยซึ่งทั้งสองคนนี้แปลกไหมว่าว่ายน้ำไม่เป็น
แต่พายเรือ เป็น ฝีพาย ว่ายน้ำ ไม่เป็นเออ จริงๆแล้วก็บอกได้มีการระดมกำลังทีมอาสาเนี่ยนะครับ อ้าว
ไปหากันเจ้าหน้าที่ป้องกันเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่เนี่ย
หลายคนออกระดมกำลังค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องโดยใช้เรือท้องแบนออกสำรวจในลำน้ำตลอดเส้นทาง
ครับ ล่าสุดก็พบร่างของฝีพายที่สูญหายไปแล้วหนึ่งรายคือพิทยาร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
อยู่ดีก็ได้ลอยน้ำมาติดอยู่กับผนังกั้นน้ำคอนกรีต
อยู่ตรงนี้นะ บริเวณหลังร้านเฉลิมพลค้าไม้

ห่างจากจุดเรือล่มเนี่ยสามกิโล
หลังจากพบศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ได้นำ ศพเนี่ยย้ายไปที่ศูนย์อำนวยการมูลนิธิร่มโพเพชรบูรณ์
ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดประตูดาวเพื่อรอนำศพส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
ขณะที่แม่ของเขาได้ยืนยันว่าศพที่พบดังกล่าเป็นศพของลูกชายอย่างแน่นอน
เพราะดูจากรอยแผลผ่าตัด ตรงขาข้างขวา
อีกคนที่ยังหาไม่เจอคือคุณอัตภพลอายุยี่สิบสามปี

แล้วก็ได้ระดมกำลังออกค้นหาโดยใช้เรือท้องแบน
แล้วก็ทีมชุดประดาน้ำออกสำรวจในลำน้ำตลอดเส้นทาง
ซึ่งคาดว่าน่าจะพบในอีกไม่ช้านี้
ช่วงนี้กับน้ำนี่แบบบางทีก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง
ว่าจะเป็นคนสัญจรทั่วไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
อีกหนึ่งค่ะเขาบอกไต้หวันตอนนี้ก็ผลิตไฟฟ้าจากกระแสน้ำในมหาสมุทรแล้วนะคะ

ไม่ต้องใช้จากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้ว
เขาบอกอย่างนี้ว่านักวิทยาศาสตร์ไต้หวันกำลังพัฒนานวัตกรรมการผลิตไฟฟ้าแบบใหม่
จากพลังงานของกระแสน้ำที่จะเข้ามาแทนที่ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้ในอนาคตนะคะ
โครงการนี้เป็นผลงานสำคัญของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสุนยัสเซนแห่งไต้หวันนี่แหละค่ะ
ที่เขาใช้เวลาศึกษานานกว่า เจ็ด ปีนะ
เพื่อพัฒนากลไกการทำงานต่างโดยที่ไปตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไว้กลางทะเลค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้กระแสน้ำไหลพัดผ่านใบพัดขนาดใหญ่ของเครื่อง
เพื่อที่จะให้เกิดกระบวนการดังกล่าวเป็นพลังงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านี่แหละ
เครื่องกำเนิดไฟฟ้าต้นแบบทดลองใช้ในพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ
นอกมณฑลผิงตางทางตอนใต้ของทางไต้หวัน
ซึ่งต้องบอกว่าสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลวัตต์นะคะ

เป็นการผลิตไฟฟ้าจากทะเลจะได้พลังงานที่ปลอดภัย
และประหยัดต้นทุนมากกว่าการใช้พลังงานนิวเคลียร์

ก็เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเขาคิดค้นอะไรแบบนี้ขึ้นมา

วูดดี้บอกจะไปฝากสเปิร์มกันเหรอฮะ

ครับ

นุนโดย เรสโตเรียเอ็กซ์เพรส เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจ
ใน ห้า นาที ใหม่ยา
ฟัน Systema Advanced Charcoal ช่วยลดคราบ
พูดถึงไฮโซรสแซ่บกันสักนิดหนึ่ง เป็นลิ้นทองคำ เป็นลิ้นทองคำเลยเหรอคะคนนี้

เมื่อรู้ว่าประเทศไทยจะได้ร้านอาหารชื่อดังอย่าง
เจ้าแห่งเมนูทรัฟเฟิลจานเด็ด

เจ้าแห่งเมนูเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยแหละ

มาเปิดสาขาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน นี้ เฮ้ยจริงดิ

นะที่ทองหล่อนี่ไง

ไม่ออกนอกประเทศเขาโดยเด็ดขาด

แต่เป็นสิทธิ์เก่ามหาวิทยาลัยเดียวกัน

กมลสุธพลังศรีที่อุตส่าห์บินตรงไป

พี่ก้องเขามีร้านเยอะ อะไรนะอาหารญี่ปุ่นอะ

พี่สาวคนโตเนาะ อืม

แล้วก็ใครจะมาแข็งใจใส่คะ

พี่ก้องลิ้นทองคำคิด

อันนี้ก็อร่อยหลายอันนะพี่แบบพวก ไอไอ พวกแบบ สปาเกตตี้ที่เป็นแบบ ทรัฟ เฟิล อะไรเงี้ย อยากกินอยากกินผมชอบกินเห็ดทรัฟเฟิล แต่ แต่ถ้าเกิดทรัฟเฟิลถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อแท้แท้นะแพงมาก นะ ถ้าเกิดว่าจะเป็นมันจะมีสีใช่ไหม ถ้าเป็นสี เออถ้าเป็น สีขาวเนี่ยจะหายาก เพราะก ว่า จะไป เขาต้องแบบมี ใช่ เขา แพง มากใช่ ก็มีมี white truffle อะ white truffle มันจะเป็นหน้ามัน ก็ เนี่ยแหละสี

กว่าจะขุดขึ้นมา เอาน้องหมาเอาอะไรไปไปหา เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบสาม รู้สึกเขาจะเปิด ยี่สิบสาม กันยานี้พรุ่งนี้หกโมงที่ทองหล่อซอยเก้า หมาไปหาหรืออะไรไปหานะ
ก็มีร้านนี้มาเปิดแล้ว พี่หนุ่มก็ไปลองสิ เขาไม่ได้เชิญไงตอนเนี้ย เออ อยากไป เขาเชิญหรือเปล่า แอบไปกินได้ไหม เขาคุณจะไปจริงหรือ
ไปจะบอกเขา คุณก็แอปอีกแล้วเออก็บอก
กินร้านชาคิดก็ได้ ร้านชาคิดก็มีเห็ดทรัฟเฟิล โอ้โห ปวดหัวเหลือเกิน คืออย่างนี้ คือคุณวูดดี้เองเนี่ยนะฮะกับคุณโอ๊ตเนี่ยนะฮะเขาทั้งสองคนได้แต่งงาน นี่ยังไงวูดดี้จะมีหลานแล้วเหรอ ทำไมเธอ แล้วใครจะท้องใครจะลุกใครจะรับ เออไหน เล่าสิเขา ยังไง
ให้อุ้มบุญให้หน่อย ตกใจบอกโอ้โหไม่ได้หรอกคือฉันต้องมีเฉพาะสามีฉันเท่านั้น เออ ก็ละแมตกใจไงเธอ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยทางคุณวูดดี้ก็บอกไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เขามีคนที่จะท้องให้แล้วคือเป็นญาติของเขาเอง
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
คุณวูดดี้กับคุณโอ๊ตเนี่ยไม่สามารถอุ้มบุญได้นะครับหลังจากประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีกฎหมายครอบคลุมนะฮะ
ผู้ชายไทยนะครับรักกัน อยู่ด้วยกัน เพราะแม้จะแต่งงานกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็มีไม่ได้นะครับ
นี่เป็นประเด็นที่ร้อนนะฮะหลายคนจับตามองนะครับหลังจากที่พิธีกรหนุ่มวูดดี้นะฮะ
ควงหวานใจนะคุณโอ๊ตอัครพลเนี่ยนะฮะออกมาเปลยว่าอยากมีลูกพร้อมกับเผยนะครับ
ว่าน้องสะใภ้จะเป็นคนอุ้มบุญให้นะครับ ซึ่งก็ดูว่าถ้าทางฝันของคุณวูดดี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นความจริงซะแล้วนะครับ อืม ค่ะ
เนื่องจากล่าสุดเนี่ยนะฮะ คุณอาคมนะฮะปริจุวรรณนะฮะผู้อำนวยการสำนักสถานพยาบาลนะฮะ
และการประกอบโรคศิลป์นะครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะฮะกระทรวงสาธารณสุข

ตามพรบคุ้มครองเด็กนะครับที่เกิด โดยอาศัยเทคโนโลยีนะฮะ
ช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์นะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเมื่อปีที่แล้วเอง
เพราะว่าเขามีอันนี้ขึ้นมาเพราะมีปัญหาเรื่องของการอุ้มบุญ
แบบ เมื่อปีที่แล้วมันมีปัญหา
ก็มีการกำหนดเอาไว้นะครับว่าผู้ประสงค์เนี่ยร้องขอให้มีการตั้งคันแทนนั้น
จะต้องเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น

กับรถเมย์เป็นผู้หญิงผู้ชาย

ไปรับลูกคนอื่นมาเป็นลูกบุญธรรม ก็พอแล้วหลาน
การจดทะเบียนสมรสแต่ภรรยาไม่อาจตั้งคันได้
ซึ่งประเทศไทยยังไม่ครอบคลุมคู่ชายรักชาย
แม้จะแต่งงานกันไปแล้วแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
จึงไม่ถือเป็นสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมาย
ทำให้ไม่สามารถดำเนินการอุ้มบุญในประเทศไทยได้

ต้องการตั้งคันต้องการให้คนอื่นตั้งคันแทน

ที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วย

ซึ่งกฎหมายกำหนดให้ผู้ที่ร้องขอนั้น

และขออนุญาตเป็นรายไปด้วย

โดยที่ตอนนี้มีการอนุญาตให้ตั้งคันแทนกันแล้วห้าสิบเจ็ดรายนะฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งรายอยู่ในระหว่างพิจารณา
ก็ทำได้หรือเปล่าก็ไม่ต้องไปประกาศหรือเปล่า

สมมุติเราหาคนอื่นท้องได้แล้วอย่าง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อธิบายให้ฟังงี้ไม่ต้องอ่านนะ ไม่เพราะว่าเวลาเด็กเกิด

ถ้าเกิดว่าสามีภรรยาตั้งคันไม่ได้

กับสามีว่าเออฉันอยากจะ มี ลูกฉันอยากจะมี ลูก
ก็ต้องเอาไปเอาญาติตัวเองเป็นน้องสะพ้าย
เป็นน้องโดยสายเลือดอะไรอย่างนี้ได้
มาตั้งมาอุ้มบุญแทนได้
แต่ถ้าเกิดไปเอาอย่างเอารถเมย์มาอย่างนี้ก็ไม่ได้

เธอไปเอาเพื่อนสาวมาอุ้มบุญแทนให้เธอได้ไง

หมายความว่าไงอย่างคุณเมย์อย่างนี้

สมมุติเธอเป็นตุ๊ดแล้วเธอจะไปแบบว่า
เมเฟื่องแบบเราแบบอยู่เป็นเพื่อนกันมาอย่างนี้

กันไหมแต่งงานกันจดทะเบียนไหม

แต่งงานกันแล้วจดทะเบียนจดทะเบียน ไปจดทะเบียนสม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

ผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ดูเลย ผมเตรียมของผมไปดู นี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริง เพราะผมรู้ว่าหนังเรื่องไหนที่ผมชอบ ผมก็เอาเรื่องนั้นผมไป นั่นไง ผมไม่ต้องดูแล้ว เยรถเมย์ยังจะเก็บไข่แล้วนะเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวแพนเค้กช่วงหน้าแล้วเหรอ เฮ้ย แพนเค้กกับสารวัตรหมีไง เก็บต้อง อะไรกัน อย่าบอกว่าจะหมดเวลาแล้วนะ แองจี้วัน เธอเอาโบกระเช้าอะไร อย่าบอกว่าฝาก ยังยังเขาไม่ฝาก
มาติดหัวเธอเนี่ยฉันงงง หล่อนหล่อน ใครก็ บอกหล่อนอะปิดเบรกให้ฉันหน่อยเร็วๆ ยังไม่คริสต์มาสแล้วอะ ช่วงหน้า ปิดเบรกเอาเดี๋ยวช่วงหน้ามา ดูอะไร คะ น่ารักค่ะ ช่วงหน้านะ คะมีคนบอกว่าสารวัตรหมีชอบไปไหนกับแพนเค้กบ่อยๆลาราชการหรือเปล่าหรือแอบหนีไปต้องมาดูช่วงหน้า ค่ะ เอ อโดนนะ อุ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็มาดักนะ

พี่สารวัตรหมีถึงจะเดินทางไปด้วย
ซึ่งได้ทำการลาตามระเบียบราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ก็ไม่ต้องไปเมาเขาเขาบอกชัดเจนว่าเขาลางานเรียบร้อย

นี่อีกข่าวหนึ่งใครแย่งชิงลูกกันนะพี่

เรื่องมันเป็นยังไงเหรอฮะไหนลองเรื่องมันเป็นยังไง
คืออย่างนี้ แองเจลิน่าโจลี่กับแบทพิษเนี่ยก็มีปัญหา
ถูกไหมครับว่าคือจะมีการฟ้องหย่ากัน

หก คน สุดยอดสุดยอด
แต่ทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้แบทพิษเนี่ยเขาได้มีการออกมาแถลงข่าวแล้วนะครับ
ว่าเขาจะต่อสู้กับแองเจน่าโจลี่โดยการจะเอาลูกเนี่ย
มาเป็นอยู่ในครอบครองไม่เขาจะเป็นคนที่ดูแลด้วยร่วมดูแลด้วย
อ๋อคือแอนเจริน่าเอาไปหมดเลยเหรอ
คนคือจะไม่ให้แบทพิษดูแลเลยแอนเจน่าบอกว่าให้ส่งเสียเงินได้แต่ตัวเธอไม่เอา
อ่าไม่เอา เงิน ให้ ลูกๆไปเอาเงินให้ลูก

แบทพิษก็บอกว่าผมก็เป็นพ่อที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ทำไมเธอเก่งอย่างนี้เธออ่านสคริปต์เนาะ
ไม่ผมเป็นคนชอบอ่าน ผมไม่ได้อ่านนี่ผมไม่ได้อ่านผม เป็นเรื่องอยู่แล้วพี่หนุ่ม
เป็นคนที่รู้ข่าวเร็วมากนะเอาจริง

ที่มารับจากที่รู้สึกจะเอาจากที่กัมพูชาไปด้วยหนึ่งมั้งใช่ไหมแมทด็อก
มีอะไรนะ แพ็คไวน์นะสิบสองปีแล้วก็มีซาฮารา มีแพ็ค
แล้วลูกเขาจะมีไชโลมีน็อกนะครับแล้วก็อีกคนนึงชื่อ ฝาแฝด มีเด็กฝาแฝดด้วย

คน เนี่ยนะฮะก็ต้องเป็นคือเรียกเป็น

แบล็คพีคก็บอกว่าเขาก็ไม่รับข้อเสนอนี้นะก็ต้องรอดูว่ากระบวนการแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าหลายคนก็ตีประเด็นกันเยอะมากนะว่า

เคยแต่งงานกับเจนิเฟอร์นิสตัน

แล้วก็มาพบรักกันก็ทิ้งเมียตัวเองเลย
นี่ก็โดนนี่สรุปผู้ชายโดนผู้หญิงทิ้งใช่ไหม

เอ๊ะหรือแรดพิษเนี่ยไปเจอผู้หญิงคน

เหมือนกับทางทนายเขาบอกว่าจริงแล้วแบงค์พี่มีปัญหาเรื่องของการ

อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ ตอนนี้อะไรคะ มาดามมาดาม ยังไงฮะ เป็นไงเป็นไง เฮ้ย ที่เป็นผู้สู้จับแยกแล้วเหรอ หันหลังให้กันนี้ จับแยกกันเนาะ จับแยกแล้ว โอ้ยจริงเหรอ มากเลยเหรอ

ฝั่ง อ๋อเหรอเมื่อก่อนยืนคู่กันเนาะ ยืนคู่กัน

เราขอขึ้นรบกวนสักนิดหนึ่งได้ไหมแองจี้เลย

สวยคว้าอันดับหนึ่งไปครอง

ต้องสักนิดหนึ่งนะฮะ

แล้วก็พูดถึงบอกว่านี่คุณนุ่นวรนุษย์ส่งพลังจนพิสวาสเนี่ย

ตอนนั้นเรานั่งนับกันอยู่ว่าแพทย์มาออกรายการเรา

อันนั้นคือก่อนที่เขาน่าจะท้องแล้วแหละ

แต่งงานให้อดทนไว้ก่อนจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อย่าตัดสินใจอะไรพลาดนะ
หมอลักษณ์ว่าคุณท้องก่อนแต่งแน่นอน

แล้วก็ไปฟังกันอีกครั้งหนึ่งที่ว่าตอนนั้นที่เขา

แล้วคุณก็ไปดูกันด้วยว่าช่วงนั้น
ดวงของคุณนะฮะคนที่เกิดราศี

ก็คือคืนนี้แหละสี่ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวี